อันนี้เราพูดด้วยหัวใจนะที่ต่างคนต่างเขาเป็นก็เป็นสุภาพบุรุษ
ในมุมมองของท่านเห็นว่าคสชควรสละอำนาจแล้วเดินไปสู่เลือกตั้งด้วยไหมคะ?
คือ ผมบอกตั้งหลายทีแล้วลูกตั้งนานแล้ว
คสชนะ ดูให้ดีลูก ภาระหน้าที่เรามีแค่ไหน จำไว้ให้ดี
ภาระหน้าที่เรา ก้าวเข้ามาเนี่ย ไม่มีใครเขาเชื้อเชิญนะ
ก้าวเข้ามาเองนะถูกต้อง เพราะเพื่อป้องกันไม่ให้ ข้อขัดแย้งหรือความขัดแย้ง
ระเบิดเป็นการต่อสู้กันด้วยอาวุธใช่ไหม
แต่หน้าที่ของตัวเองมีแค่นี้นะ แล้วในช่วงรอยต่อนี่จะทำอะไรก็ทำด้วย
คนก็ไม่ว่าปีเดียวครึ่งปีทำได้
มันไม่ใช่ว่า ขออีกห้าปีนะ transitional แล้วก็ต่อไปอีกยี่สิบปีในการ
ก็มีความรู้สึกเหมือนเดียวเหมือนเหมือนกับพวกเรา
คือเข้าใจว่าที่ต้องทำอย่างนี้แต่อยากจะเห็นจุดนี้เป็นนำไปสู่ บทบาทที่จบภารกิจของเราจบ
ทุกคนอยากให้พี่น้องเราที่เป็นทหารที่เข้ามา หรือคสชเนี่ย
ไปด้วยมีเกียรติ ไปอย่างมีเกียรตินะ โอเค
ครับแต่ดูเหมือนท่าทีมันตรงกันข้ามกับ การทำงานของคสชเองหรือทางรัฐบาลเองก็ดี
โดยเฉพาะเรื่องร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมัน กำหนดไว้เพื่อเป็นการต่อท่ออำนาจให้กับคสช.หรือรัฐบาลชุดนี้ได้อยู่ต่อ

ก็เนี่ย คือสิ่งที่เขาโวยวายกันไอ้ไอ้ไอ้สิบหกข้อเลยใช่ไหม
นี่คือสิ่งที่เขาโวยวาย เราควรจะรู้ว่า ว่าบทบาทที่พูดเมื่อกี้เนี่ยหน้าที่ของทหารคืออะไร

เป็นแฟนกับผมอย่างมาก รักกัน

คนบอกให้ร่างรัฐธรรมนูญอย่างโน้นคนบอกให้ร่างรัฐธรรมนูญอย่างนี้

แต่มันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันมีใบสั่งจากคสชออกมา
ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เสียงขณะนี้อาจจะลงประชามติไม่ยอมรับ

สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มันมันมันเรื่องธรรมดานะ
หัวใจอยู่ที่คอสชเขา

เราเห็นมาแล้วนะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะ

แล้ววันนี้สถานการณ์มันเป็นยังไงอยู่

ทุกประเทศที่เขาห่วงใยประเทศไทยอยู่
วันนี้เนี่ยนะคสช.มีหน้าที่

แทนที่จะไปเล่ซื้อของอะไรกัน

ปักใต้เวลานี้แค่สามจังหวัดนะ
ใช้คนติดอาวุธหกหมื่นคน

ใช้เงิน ปีละเกือบแสนล้านบาท
ตายกันไปเกือบ เจ็ดพัน แล้ว หกพัน กว่า

มันใกล้ตัวเลขของติมอร์เต็มทีนะ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันมันเรตติ้งมันเข้าไปตรงนั้นแล้วเนี่ย

แล้วก็มีทหารเดินลงมาใส่หมวกกะโหลก
สีน้ำเงินนะ ไม่เอานะ
ในยุคเราสมัยเราพวกเราตายดีกว่า
ให้ประเทศชาติต้องถูกแบ่งหรือแยกแผ่นดิน
เมื่อคืนก็มีคนถามก็บอกแล้วว่าไม่มีหรอก
ถ้ามีมันก็ต้องเขียนเอาไว้ในนั้นเดี๋ยวก็เห็น
ไม่มีหรอก เพราะว่าเมื่อเมื่อมีรัฐบาลใหม่มาแล้ว

จะเหลือแต่คนที่เขาทำหน้าที่กันอยู่
มาจากการเลือกตั้งมาจากอะไรพวกนั้นก็ก็
ชุดใหม่เขาก็ทำงานเข้าไป กับ กับ คน รวมทั้งคสชด้วย หรือเปล่าคะ ท่าน
คสชก็ไป ก็ที่เห็นเขียนไว้ไม่เห็นเหรอ
นั่นแหละคือขยักที่ท่านว่า แต่ในข้อข้อข้อเสนอของครมข้อเสนอของอาจารย์กับความต้องการของท่านประยุทธ์ที่อยากจะให้มีช่วงระยะการเปลี่ยนผ่านให้เกิดความสมดุลซึ่งท่านเคยพูดห้าปีเนี่ยอาจารย์ นั่นนั่นคือ
นั่นคือส่วนที่ว่าด้วยเรื่องการปฏิรูป

แล้วเรายังไม่ได้บอกเลยว่า

เรื่องการปฏิรูปที่จำเป็นจะต้องทำ

อาจจะเริ่มต้องไปคิดว่า

คือรัฐบาลเลือกตั้งถูกไหมคะอาจารย์ไม่ เกี่ยว กับถ้า สมมติว่าให้

วิธีที่ดีที่สุดก็คือ จะบอกว่าปฏิรูปเรื่องอะไร เพื่ออะไร เพื่อให้บรรลุอะไร
ตรงนั้นจะเป็นตัวบังคับ ที่ถามว่าแล้วแล้วจะมีหลักประกันอะไรว่ารัฐบาลใหม่จะจะทำ
ตัวนี้จะเป็นตัวบังคับไงว่าเช่นสมมุติว่า ให้ปฏิรูปการศึกษา
เพื่อให้ให้เด็กสามารถเริ่มเรียนได้ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนเนี่ย ภายในสามปี
แล้วปีแรกยังทำไม่ได้ สองปีหลังเนี่ยรัฐบาลใหม่มาเนี่ย ก็ต้องทำ
นั่นคือคือช่วงเปลี่ยนถ่ายที่ว่า แล้วเราก็ เพื่อให้มันศักดิ์สิทธิ์
อาจจะมีบทกำหนดโทษเอาไว้ด้วยก็ได้